คุณผู้ชมไปดูดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์

ใช้บริการคือโหลดสุนัขใต้ท้องเครื่อง

พบว่าสุนัขตายอย่างอนาถนะครับ

หลังจากหนุ่มคนหนึ่งนั้นใช้ชื่อว่านายอิสเรศ
คุ้มดีโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คช่วงค่ำวานนี้
โดยอ้างว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
ก็นำลูกสุนัขไซบีเรียนชื่อว่าน้องพอใจ
โหลดใต้ท้องเครื่องบินไปกับสายการบินนกแอร์
เพื่อจะไปยังจังหวัดตรังนั่นเป็นจุดหมายปลายทาง
คราวนี้ต่อมาครับผู้รับปลายทางแจ้งข่าวร้ายบอกว่า
สุนัขดังกล่าวตายแล้วด้วยอาการคือตัวแข็งเกร็ง
ตาไม่ปิดเหงือกซีดอุจจาระเรียราช
พนักงานภาคพื้นที่สนามบินตรังแจ้งว่า
ผู้รับสุนัขเนี่ยนะครับเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าสุนัขตัวดังกล่าวเนี่ย
ตายก่อนจะขึ้นเครื่องจากนั้นนายอิสเรศนั้น
ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ดอนเมืองร่วมกับพนักงานของนกแอร์
เพื่อจะยืนยันว่าสุนัขยังมีสุขภาพแข็งแรงดี
แต่พบว่าสุนัขอยู่ในห้องแอร์ไม่ถึง สิบห้า นาทีครับ
จากนั้นเวลาที่เหลืออยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท

สิ่งที่เห็นก็ไปขัดแย้งกันกับที่พนักงานแจ้งกับนายอิสเรศ
ก่อนหน้านี้ว่าสุนัขเนี่ยจะอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา
ก่อนขึ้นเครื่องประมาณสองชั่วโมง

หลังจากสายการบินดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
นกแอร์ก็แจ้งกลับมายังนายอิสเรศบอกว่า
สายการบินจะไม่ชดใช้และไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
ทำให้เจ้าตัวนำเรื่องดังกล่าวมาแชร์ลงในโซเชียล

ว่าสาเหตุที่สุนัขตายเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
กัปตันอาจจะลืมเปิดระบบปรับความดันใต้ท้องเครื่องบินหรือเปล่า

ล่าสุดนายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
นั้นก็โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าทางนกแอร์ต้องขออภัยและเสียใจ
ความสูญเสียของน้องพอใจและจะชดใช้ตามความเหมาะสม
นะครับและเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกเราจะไม่รับสัตว์
เลี้ยงอีกต่อไป ขณะเดียวกันครับสายการบินนกแอร์ก็ออก
แถลงการยืนยันสอดคล้องกันกับที่คุณพาธีเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ
ยืนยันว่ายกเลิกบริการขนส่งสัตว์เลี้ยงแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดปัญหาในการขนส่งมาโดยตลอด
แม้จะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตาม
ยกเว้นสุนัขนำทางสำหรับผู้พิการ ยังสามารถจะเดินทางได้ตามปกติ
ส่วนใครก็ตามที่จองตัวไปแล้วและต้องการเดินทางพร้อมกับสัตว์เลี้ยง
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าตกลงแล้วจะยังไงต่อเนี่ย
และเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ